ตรวจสอบคุณสันทนะ ว่าถูกไล่ออกจากราชการตำรวจ
ครับแล้วทำไมทุกวันนี้ครับร่ำรวยมีสตางค์อยู่บ้านหรู
พูดไปถึงภรรยากับลูกครับมีรถหรูขับ
บอกทำธุรกิจธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ ผสมภาษีเสียหรือเปล่า
สถานคาซิโนที่ผมทำธุรกิจที่ต่างประเทศถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วภาษีเนี่ยจ่ายจ่ายเต็มเต็ม ทางเขาจะตรวจสอบได้
ก็เป็นรายได้ของผมที่ต่างประเทศผมต้องมาดีแคร์อะไรในประเทศอะ
กรมสรรพากรเขามามาจะมาเก็บภาษีอะไรผม
มันก็เป็นการเก็บซ้ำ มันกฎหมายมันมีป้องกันอยู่แล้ว
แล้วเงิน ที่ผมเป็นรายได้ของผมผมก็สามารถที่จะเปิดบัญชีอยู่ใน ประเทศ
ซึ่งผมทำธุรกิจได้ เพราะฉะนั้น คุณสันทนะกำลังจะบอกเราว่า
งานการอาช่งอาชีพหรือจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มีรายได้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย
คือเปิดสถานคาซิโนในต่างประเทศ
ผมไม่ได้ถึงขนาดเป็นเจ้าของสถานคาสิโน ผมทำธุรกิจ junket นะแล้วเป็นอะไร
แต่อาจจะไม่ได้ มองย้อนกลับไปไหมมันก็ตั้งยี่สิบกว่าปีที่ ชีวิตผมอะ
ผมก็ทำตั้งแต่ผมก็ยังยอมรับว่าผมทำ
แม้ขณะยังรับราชการตำรวจอยู่ด้วย

ครับผมก็บินไปต่างประเทศหลายคนก็ทราบ
ไหนอธิบายหน่อยลองลองอธิบายเราเข้าใจหน่อยว่าคุณสันทนะทำยังไง
คืออาชีพ junket เหมือนก็เหมือนเป็นโบรกเกอร์ใน สถานในตลาดหลักทรัพย์
เจ้าของสถานที่เนี่ยเขาไม่รู้จักหรอกลูกค้าคนนี้เป็นใครยังไง
แต่เนื่องจากผมมี account ผมมีพอร์ตของผม
กรณีถ้าหากว่าลูกค้าเขาชนะผมก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องเงินพนันที่ชนะ
ก็รับผิดชอบ ดำเนินการเอาเข้าบัญชีให้เขา
และเม็ดเงินในสถานคาซิโนต้องเข้าใจนะ
คือไม่ได้มาคืออันนี้ถ้าหากมีการเรียกรัฐฐาน
เรียกเก็บภาษีจริงมันเป็นตัวเลข
ซึ่งเอามาทำอะไรได้มากเลยในประเทศนี้
แต่ประเทศเรามันไม่ยอมรับกันเนี่ย

โอ้โห ผมทำมาเนี่ยน่าจะประมาณสามสิบ สามสิบกว่าปีได้
เริ่มต้นตั้งแต่เล็กจนมี พอร์ตใหญ่พอสมควร
และคนในอาชีพณวันนั้นเนี่ย
ประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คน
วันนี้ผมผมก็พูดผมก็ระลึกถึงหลายคน

แล้วล้วนแล้วแต่เสียชีวิตไปหมดแล้วนะ

ก็เหลือผมอยู่คนเดียวขณะที่ผมทำอาชีพนั้นนะนะ

ไอ้รายได้ตรงนี้คุณสันทนะบอกได้ไหม

ชูวิทย์เขาถึงบอกว่า ไม่เห็น ทำอะไรทำไม รวยจังเลยมันเป็น ช่วง คือ

เขาก็พอจะรู้นะแต่เขาแกล้งไม่รู้
เพราะเรื่องนี้เขาเคยมาสอบถามผม

เมื่อครั้งเขาเลิกจากธุรกิจอ่างนะ

เยอะไหมได้เยอะไหมต่อต่อเดือนต่อปี

เม็ดเงินซึ่ง มันมันพอจะใช้อะเกินกว่าจะใช้ถ้าพูดถึงถ้าจะ
ในระดับครอบครัวนี่ ไม่ต้องพูดเลยมันจะใช้ยังไงก็
ใช้ไปเถอะ ถ้าผมนับเป็นเป็นเป็นต่อปีต่อปีหรือต่อเดือน
จะง่ายกว่า ต่อต่อเดือนนี่หลัก ถ้าพูดถึงต่อปีต่อเดือน
อะไร ร้อยล้าน เขาเป็นช่วงช่วงเป็นช่วงช่วงคือคือรายได้
นะผมผมจะพูดให้ฟังแล้วการที่ผมสามารถจะใช้ชีวิต
อย่างนี้ได้เนี่ยเนื่องจากว่าที่ต่างประเทศเนี่ยคือหลัง
คือรายได้คาซิโนเนี่ยผมมี account เขาก็จะเข้า account ให้ผมโดยมัน
ถูกต้องอะถูกไหมมันถูกต้องเพราะฉะนั้นผมก็ บัญชีผมก็
ฝากไว้ที่ต่างประเทศถึงเวลาผมบินไปผมก็อาจจะนำ
แครี่เงินสดกลับมาเท่าที่พอใช้หรือลูกน้องคนที่ทำงาน
กับผมก็นำเงินสดติดตัวกลับมาก็ใช้เท่าที่ ขนาดแค่
นำติดตัวมามาใช้เพื่อจะในประเทศเนี่ยนะมันก็ยัง
พอที่เกินกว่าที่จะใช้ ทั่วไปในประเทศ ในเรื่อง
ถ้าคณะกรรมธิการของท่านเสรีพิสุทธิ์จะมาตรวจสอบ
คุณสันทนาก็จะบอกอย่างนี้ ก็คุณตรวจสอบผมได้
ในประเทศนะเรื่องอะไรผมจะต้องไปดีแคร์คุณในบัญชีผมที่
ต่างประเทศคุณมีสิทธิ์อะไร แล้วถ้าตรวจสอบในประเทศ
จะเจออะไรจากคุณก็คุณก็มีคุณก็ตรวจสอบได้ผมใช้
ชีวิตยังไงผมก็ใช้ชีวิตแบบกลางกลางของผม ผมก็
ไม่ได้ใช้จริงไม่ได้ใช้มากมายที่ฟุ่มเฟือยนะแต่
ผมมันเนื่องจากภาษีสังคมผมเยอะ ผมไม่ได้จ่ายภาษีโดย
ตรงให้รัฐแต่ภาษีสังคมผมอะมากกว่าไอ้ใครใครที่พูด
ถึงแล้วกันคุณยอมรับได้ไหมคุณไม่ได้คุณบอกคุณผม
ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรในประเทศนี้แต่ภาษีสังคมผม
ในแต่ละเดือนเนี่ย นับล้านบาทแล้วกันหลายล้านบาท เรามี
พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง
ครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง